ส่วนเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกเลยค่ะ
แล้วขับไปคือหลับในก็ไม่รู้ตัวค่ะมันวูบไปเลย

มอเตอร์ไซค์ที่จอดริมทางเสียหายไปสิบเก้าคันรวด

มอเตอร์ไซค์ถูกกวาดเป็นลูกโบลิ่งเลยค่ะ

นี่คือโค้งวัดกรอกยายชานะคะ

ตำรวจสภเมืองระยองไปตรวจสอบ
หมายเลขทะเบียนกรุงเทพมหานครข้างหน้า

รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ริมทางละเนละนาดไปสิบเก้าคัน
โอ้โหแล้วนี่มีคนเจ็บด้วยนะคะ
คนเจ็บที่แขนและขาค่ะ

กู้ภัยก็ช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลนะคะ

เขาทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะคะ

ก็เนี่ยค่ะขับรถกลับบ้าน
มาถึงจุดนี้วูบค่ะหลับใน

แล้วพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ที่จอดริมทาง
อยู่ในสภาพนี้แล้วค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็ขึ้นรถรับส่งของพนักงาน
ไปไปโรงงานที่อยู่ใน

มอเตอร์ไซค์ก็มาจอดรวมกันเป็นจำนวนมากไม่รู้ของใครต่อของใครนะคะ
เนี่ยค่ะก็ต้องตรวจสอบเก็บหลักฐานแล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมายต่อไปค่ะ
นี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะเราก็ไม่รู้อาจจะไม่รู้ตัวว่าง่วงนะคะ
แต่ว่าอันนี้ต้องตระหนักเรื่องความปลอดภัยสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ